จะเล่าต้องขอใช้คำว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดค่ะ

เพื่อนก็ใจดีนะจะขี่พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าไปยังไม่ถึงโรงพยาบาลเลยค่ะ

ที่สำคัญรถกระบะที่ไปเฉียวชนเขาเร่งเครื่องหลบหนีอีก
เพราะดีนะมีพลเมืองดีขี่รถไล่ตามเพื่อดูทะเบียนให้

นี่เป็นจังหวะที่รถมอเตอร์ไซคันนี้ที่เป็นพลเมืองดี
ทะเบียนเจ็ดกไก่ยหญิงหกเจ็ดหกสามแต่มองไม่เห็นหมวดจังหวัด
ไล่ตามพยายามบอกให้หยุดคุณชนคนเนี่ย
บนถนนเทพรัฐกิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ดฝั่งขาเข้าชนบุรี
แล้วคนขับคนนี้คนขับกระบะเนี่ยเร่งเครื่องหลบหนี
หนีอย่างเดียวเลยใครจะพยายามบอกให้หยุดก็ไม่หยุด
จนสุดท้ายเนี่ยตามไม่ทัน หนีพ้น
แต่อย่างที่บอกได้ทะเบียนเรียบร้อยแล้วแจ้งตำรวจไปแล้วนะคะ
ผู้บาดเจ็บสองคนก็คือในลิงกับในเมืองค่ะ

อย่างที่บอกนายลินเนี่ยจะพาในเมืองที่ถูกหมากัด
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
โดนกระบะคันเมื่อสักครู่นี้เฉียวชนจนมอเตอร์ไซค์ล้ม

กู้ภัยก็เลยต้องพาทั้งคู่มาโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนี่แหละ

อืม ค่ะ อะก็